คุณผู้ชมคะเรายังคงขยายผลคดีการฆ่าคุณสุชาติ ฝังดิน อืม
ศพก็ฝังดินรถของเขาก็ถูกฝังดินนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี่นะคะ
คือก่อนหน้านี้มีหนึ่งคนคือบังสันหรือว่านายสุวิทย์เริงสมุทรเนี่ย
มามอบตัวกับตำรวจแล้ว คราวนี้คิดว่าบังสันเนี่ยแหละค่ะ ครับ
ให้การกับตำรวจจนกระทั่งตำรวจเนี่ยขยายผลต่อขยายผลต่อขยายผลต่อนะคะ
ที่สุดแล้วตำรวจไปรวบตัวมาได้อีกหนึ่งคน
คนนี้น่าสนใจอยากให้คุณผู้ชมลองติดตามนะคะ
เพราะตอนนี้เนี่ยทุกคนซัดทอดไปที่บังสันหมดเลย
ว่าบังสันนี่แหละคือคนบงการฆ่า

ตอนนี้หลักฐานพยานเนี่ยค่อนข้างที่จะหนาแน่นแล้วนะคะ

ตามรายงานข่าวนะคะบอกว่าตอนนี้บังสันติดต่อมาที่ญาติ

ตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาค
พร้อมด้วยชุดสืบสวนสพอ่าวนางจังหวัดกระบี่นะคะ
ควบคุมตัวผู้ชายได้หนึ่งคน
ผู้ชายคนนี้เนี่ยถูกกล่าวอ้างว่าเป็นคนเลี้ยงวัว
แล้วเป็นลูกน้องของบังฟิศนะคะ
เป็นหนึ่งในผู้ร่วมขบวนการก่อเหตุ
ฆ่านายสุชาติขาวล้วนอายุห้าสิบสี่ปี
แล้วขุดหลุมฝังศพในสวนยางพารา
ตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
แล้วเป็นบุคคลที่เจ้าหน้าที่ตอนนี้ยังไม่ได้ออกหมายจับนะ
คนเลี้ยงวัวคนนี้ ตอนนี้ถูกกันตัวไว้เป็นพยานค่ะ
ชายเลี้ยงวัวคนนี้สารภาพน่าสนใจมาก
เขาบอกว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์จริง
เมื่อวันที่สามพฤษภาคมที่ผ่านมา
บังฟิศกับกิบหลีบังหนีสามพี่น้องช่วยกันจับเสียสุชาติ
มัดไว้ที่ห้องลับหลังร้านขายของชำของเขานั่นแหละ

จากนั้นบังฟิศกิบหลีบังหนีบังสัน
และพยานคนสำคัญอีกคนหนึ่งรวมห้ารายก็คือตัวเขาเองนั่นแหละ
ได้นำรถของเสียสุชาติไปเผาแล้วก็ฝังกรบ
แล้วกลับไปนำตัวศรีสุชาติขึ้นรถกระบะสีขาวไปที่สวนยางพารา
แล้วบังฟิศก็ใช้ปืนยิงเสียสุชาติจนเสียชีวิต
ก่อนที่บังฟิศจะให้พยานก็คือเด็กเลี้ยงวัวเนี่ย
ไปซื้อน้ำกรดค่ายางที่ร้านค้าแห่งหนึ่งที่ตำบลหนองทะเล
ศพเสียสุชาติเพื่อให้ศพเนี่ยย่อยสลายเร็วขึ้นหลังจากราดน้ำกรดใส่ศพเสียสุชาติแล้วนะก็ช่วยกันกลบ กลบฝังดินค่ะ
หลังจากกลบฝังดินเสร็จปุ๊บกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งหมดก็แยกย้ายหลบหนีไปนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะจากนั้นเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะคะ
ก็ไปตรวจสอบที่บ้านของบังฟิศอีกครั้งหนึ่งเมื่อวานนี้นะคะ
โดยมีพ่อของบังฟิศนายสุจินเริงสมุทรนะคะ
ก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีเปิดประตูต้อนรับแบบนี้ค่ะ ครับ
ลักษณะบ้านเป็นแบบนี้นะคะเป็นบ้านปูนชั้นเดียวภายในก็มีห้องโถงเปิดเป็นร้านขายของชำแล้วก็รับซื้อเศษยางพารานะคะ
ในห้องเนี่ยจะมีห้องธุรการห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจคือห้องลับที่พยานกล่าวอ้าง
ห้องลับห้องนี้พยานให้ข้อมูลบอกว่าบังฟิศกับพวกขังเสียสุชาติไว้ข้างในกว่าสิบชั่วโมง คือบริเวณห้องที่อยู่หลังครัว
ด้านหลังของตัวบ้านเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ไปตรงจุดนี้แหละค่ะนะคะ ก็ไปดูว่ามันเป็นอย่างไรนะคะ ลักษณะห้องก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้คุณผู้ชมนอกจาก ไปเจอเด็กเลี้ยงวัวซึ่งให้ข้อมูลที่น่าสนใจแล้วเนี่ยนะคะ ไปเจออีกหนึ่งคนค่ะ ตำรวจไปรวบตัวอีกครับ หนึ่งคนนะคะคนนี้เป็นคนขับรถแบ็คโฮสีแดงขนาดเล็ก นำตัว
สอบปากคำเป็นคนในพื้นที่ตำบลหนองทะเลนะคะนำตัวมาสอบปากคำที่อ่าวนาง คนขับรถแบ็คโฮคันนี้คุณผู้ชมดูรถแบ็คโฮคันนี้นะคะถามว่ารถแบ็คโฮคันนี้มีหน้าที่อะไรรถแบ็คโฮคันนี้คนขับบอกว่า ทำหน้าที่ กลบรถ ของบังฟิตนั่นแปลว่าอะไรรถแบ็คโฮอีกคันหนึ่งซึ่งเป็นสีเหลืองคันใหญ่ทำหน้าที่ขุดดินขึ้นมาก่อนแล้วบังฟิตกับพวกนะคะเอารถของคุณ

ดูจุดแรกก่อน จุดแรกนะครับบริเวณขนำของบังฟิตนะครับที่อยู่หลังร้านขายของของบังฟิตห่างกันประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรซึ่งคนเลี้ยงวัวระบุบอกว่าเห็นรถเก๋งสีขาวของเสี่ยสุชาติขับมาจอดอยู่บนถนนหน้าร้านขายของของบังฟิต แล้วช่วงเวลานั้นน่ะคนขับรถแบ็คโฮสีแดงมาขุดบ่อปลาอยู่ข้างๆ
ขนำของบังฟิศพอดีบังฟิศจึงจ้างวานให้ไปฝังกลบรถของเสี่ยสุชาติครับ นะฮะจุดที่สองมาถึงแล้ว จุดที่สองบริเวณที่คนขับรถแมคโครสีแดงมาขุดบ่อปลาข้างขนำบังฟิศแล้วขับไปยังสวนปาล์มที่ฝังรถเก๋งเสี่ยสุชาติครับ จุดที่สามล่ะจุดที่ ค่ะ
บริเวณหลุมฝังศพเสียสุชาติครับ ซึ่งคนเลี้ยงวัวอ้างแบบนี้บอกว่า เขากับบังกิบหลีเนี่ยตามไปสมทบ
แล้วก็เห็นบังฟิศกับพวกอีกสี่คนนะยืนอยู่ก่อนแล้ว
ซึ่งช่วงเวลานั้นสุชาติเนี่ยถูกยิงเสียชีวิตแล้วครับคุณผู้ชมครับ
โดยเขาทำหน้าที่ขุดหลุมฝังศพ
โดยมีบังฟิศและบังกิบหลีเป็นคนสั่งการครับ
คุณผู้ชมครับมันงวดเข้ามาแล้ว
งวดเข้ามาแล้วไปกันต่อที่จุดที่สี่นะ เป็นร้านขายน้ำกรดค่ายาง ที่คนเลี้ยงวัวชนเนี่ยอ้างว่าบังกิบหลีพี่ชายบังฟิตเนี่ยขับรถมารับค่ะ นี่แหละ
แล้วก็ซื้อน้ำกรดที่ร้านเนี่ยสองรัง
สองลังเนี่ยคือทั้งหมดยี่สิบสี่ขวดคือ ปกตินะพี่เบิร์ต เนื่องจากเป็นคนปากใต้จะรู้ ครับฮะ
ไอ้น้ำกรดค่ายางเนี่ยนะขวดสองขวดเขาใช้เต็มที่มันก็แปลกนะซื้อทำไมทั้งหมดยี่สิบสี่ขวด
ซึ่งคนขายเองเขาก็สงสัยตั้งแต่ตอนนั้นแต่ก็ไม่ได้เอกใจหรือไม่ได้ตามต่อ
สมัยเด็กๆผมไปใต้เนี่ยยายย้ำนักย้ำหนาอย่าเข้าไปใกล้นะไอ้ตรงน้ำกรดเนี่ยอย่าเข้าไปใกล้ ค่ะเออ
ในโรงที่ทำยางแผ่น โอ้โห กลิ่นมันจะฉุดมาก อันตรายด้วย ขออภัยครับพยานเนี่ยยังให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่า
บังฟิศเนี่ยเผารถเก่งของเสียสุชาติคืนวันที่สามพฤษภาคม แล้วก็วานให้รถแบ็คโฮคันสีแดงเนี่ยไปกลบเช้าวันที่สี่ครับ
โดยคนขับรถแบ็คโฮอ้างบอกว่าไม่เห็นรถในหลุมปุ้ย
ได้คำตอบแล้วเมื่อกู้ที่ตั้งประเด็นไว้ตั้งทงไว้
คนขับรถแบ็คโฮบอกว่าไม่เห็นรถในหลุมครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งเป็นไปได้ว่ากลุ่มของบังฟิศอาจจะกลบไว้แล้วบางส่วน
กลบไว้แล้วบางส่วนแต่เจ้าหน้าที่ยังสอบปากคำทั้งสองคนอย่างละเอียดครับ
ลงพื้นที่หาพยาหลักฐานตามที่ให้ข้อมูลไว้ครับ
ค่ะ สรุปแล้วตอนนี้นะคะ จากบังสันสู่เด็กเลี้ยงวัว สู่คนขับรถแบ็คโฮสีแดง
ทั้งสามคนซัดทอดไปที่ บังฟิศทั้งหมดเลยนะฮะ

ทีนี้นายสุมิตรรักโอเป็นกำนันตำบลหนองทะเลซึ่งแน่นอนเป็นคนที่ใกล้ชิดกับครอบครัวของบังฟิศ
ก็บอกกับทีมข่าวเรานะฮะว่าวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ตอนที่ยืนคุยกับนายสุจินพ่อของบังฟิศอยู่ที่บ้านเนี่ย จู่ๆมีคนโทรมาหานายสุจินและอ้างว่านี่ผมอยู่กับบังฟิศกับกิบหลีนะ อ่านะ ค่ะ
จากนั้นนายสุจินก็เลยยื่นโทรศัพท์มือถือให้กับกำนันสุมิตรพูด ปลายสายถามกำนันว่า ถ้ามอบตัวเนี่ยจะได้ความยุติธรรมไหม
ลักษณะเหมือนปรึกษาเหรอ เออใช่โทษของคดีเนี่ยมันจะหนักแค่ไหน ตำรวจจะฟังคำชี้แจงผมไหมว่าทำไมผมต้องฆ่าเสี่ยสุชาติ ค่ะ ค่ะ
อันนี้กำนันเล่าให้ฟังนะกำนันสุมิตรตอบกลับไปว่าจะทำหรือไม่ทำแต่ก็อยากให้มอบตัวเพื่อมาสู้คดีตามกฎหมายดีกว่าละกัน
ซึ่งถ้าไม่ผิดจะได้ความยุติธรรมแน่นอนนะถ้าหนีมันต้องหนีตลอดชีวิตอันนี้กำนันตอบกลับปลายสายไปเขาใช้เวลาคุยกันสามนาทีปลายสายก็วางสายไปแล้วก็ไม่ติดต่อกลับมาอีกเลย อ่า
นั่นหมายความว่าน่าจะเป็น บังฟิศกับกิบหลีโทรมาปรึกษาใช่หรือไม่
เดี๋ยวรอดูนะคะคือคาดกันว่าบังฟิศกับพวกเนี่ยน่าจะมามอบตัวเร็วนี้นะคะ
รวมแล้วคดีนี้ สิบเจ็ด วันมีความคืบหน้าไปเยอะนะคะ
ตั้งแต่วันที่เสียสุชาติเสียชีวิตก็คือสามพฤษภาคม
เนี่ยคุณผู้ชมตอนนี้ตำรวจออกหมายจับไปทั้งหมดเนี่ยสี่คนด้วยกันนะคะ
มอบตัวแล้วหนึ่งคนสามคนยังคงหลบหนีนะคะ
แล้วก็ตอนนี้กันเด็กเลี้ยงวัวที่ตำรวจไปสอบปากคำล่าสุดไว้เป็นพยานนะคะ
ส่วนอีกคนนึงก็เป็นพยานเหมือนกันสำหรับคนขับรถแบ็คโฮสีแดงที่กล่าวอ้างว่า
เป็นคนฝังกลบเรื่องของรถของเสียสุชาติแต่เขาเองก็ไม่รู้ว่า
ในหลุมตรงนั้นมันมีรถอยู่ก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวรอติดตามนะคะ